จะมีการยกเลิกเที่ยวบินและโอนย้ายผู้โดยสาร

ต้นเดือนมีนาคมจะกลับมาสู่ภาวะปกติ
แต่สุดท้ายกลับมาสู่ปกติไม่ได้นะคะต้องขยับไปอีกค่ะ
ต้องยกเลิกเที่ยวบินต่อเนื่องไปจนถึง สิบ มีนาคมนะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาภายในของสายการบินนกแอร์อยู่ค่ะ
สายการบินนกแอร์ออกมาแจ้งต่อกระทรวงคมนาคมนะคะ
ว่าขอยกเลิกเที่ยวบินและโอนผู้โดยสารไปใช้บริการของสายการบินพันธมิตร
เฉลี่ย สิบ เที่ยวบินต่อวัน ต่อเนื่องไปจนถึง สิบ มีนาคม
จากเดิมเคยแจ้งยกเลิกไว้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
บอกว่านกแอร์จะแจ้งยกเลิกเที่ยวบินแบบวันต่อวัน
ต่อทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.
เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาภายในค่ะ
นายพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์
ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่า

จะกลับมาทำการบินเหมือนเดิมได้ตามปกติหรือเปล่า
ส่วนกรณีที่บอกว่านักบินลาออกเพิ่มจริงหรือไม่
ก็ได้รับคำยืนยันมาว่าน่าจะจริงนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหานักบินเข้ามาทดแทนอีกประมาณ สิบห้า คน

และได้รับแจ้งว่านกแอร์เปิดรับสมัครนักบินเข้ามาเพิ่มเติม
นอกจากนี้นักบินที่ลาออกไปก่อนหน้านี้ก็จะกลับเข้ามาทำงานให้กับนกแอร์นะคะ
ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
หลักกินข้าวหม้อเดียวกันต่อไปอย่างเงี้ยแล้วก็
ส่วนที่เขารับมาใหม่เลยเขาได้จากจากอเมริกามาอีกเกือบสิบคน

เพิ่มมาจากตัวเลขเดิมเนี่ยมาอีกสิบห้าคน
ส่วนความคืบหน้าในการตรวจสอบบันทึกชั่วโมงบินของสายการบินนกแอร์ของทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย จะเลื่อนสรุปการตรวจสอบเป็นสัปดาห์หน้านะคะ จากเดิมที่คาดว่า

ขอบอกทุกคนนะครับเรากำลังจะกลับมาดีเลยนะครับ
ที่หายไปเพราะเราจะกลับมาดีมาก
รายได้ไม่มีปัญหาและไม่เจ๊งตามข่าวนะครับ
เชื่อมั่นได้มีคนอ้างคำพูดผมเยอะในข่าว

กรุณาอย่าว่าผมพูดแบบนั้นแบบนี้คนจะเข้าใจผิดครับขอบคุณมาก
ไม่ทราบแหล่งข่าวมาจากไหนแต่ไม่น่าจะมาจากผมนะครับ
ผมจะให้ข้อมูลผ่านช่องทางนี้ไปก่อนนะครับ